กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพ ผมพลตำรวจตรีสุพิศาลภักดีนฤนาถ
สมาชิก สภาผู้แทนพรรคก้าวไกลแบบบัญชีรายชื่อ
ผมขออภิปรายไม่ไว้วางใจ นายกรัฐมนตรี
ชื่อประยุทธ์จันโอชา พอดีท่านเดินออกไปครับ
ท่านจะได้หันกลับมา เนื่องจากนายกรัฐมนตรีคนนี้
เป็นผู้ที่ไร้จิตสำนึก รับผิดชอบ ไร้คุณธรรมจริยธรรม
ไร้ความสามารถ ที่จะเป็นหัวหน้า รัฐบาล ผู้นำ
ประเทศ ทำให้การบริหารราชการแผ่นดินล้มเหลว
ผิดพลาดบกพร่องเสียหายร้ายแรง ทุกด้าน
ใช้อำนาจตามอำเภอใจ จงใจใช้อำนาจขัดรัฐธรรมนูญ
และกฎหมาย จนมีลักษณะ ท้าความตาย ค้าความตาย
ทรยศต่อความไว้วางใจของประชาชน
ไม่เห็นใจในความทุกข์ร้อนของพี่น้องประชาชน
จากความโอหัง และเสพติดอำนาจ
เมื่อประชาชนออกมาวิพากษ์วิจารณ์
ใช้กฎหมายเป็นเครื่องมือ
ข่มขู่ เอาผิดประชาชน และลิดรอน สิทธิเสรีภาพของสื่อมวลชน
ใช้อำนาจปราบปราม สั่งการที่จะปราบประชาชนที่ออกมาชุมนุมอย่างรุนแรง
เกินสมควรแก่เหตุ
ตลอดมา ตามนิสัย ความถนัดของตนเอง
จนกล่าวได้ว่าประเทศกำลังขับเคลื่อน ไปด้วยความคับแค้น เกลียดชัง

พลเอกประยุทธ์มักจะอวดอ้างว่าตัวเองรู้กฎหมาย และเคารพกฎหมาย

ว่าละเมิดกฎหมายเป็นประจำทำให้ถูกกฎหมาย
แต่คนนี้แหละ กลับเป็นคนละเมิดกฎหมายเสียเอง
ตั้งแต่ฉีกรัฐธรรมนูล

ยึดอำนาจปราบประชาชน ใช้กฎหมาย เป็นเครื่องมือ อย่างผิดๆ
ในการปราบปรามประชาชน

ผมขออภิปรายในวันนี้
ทั้งในฐานะของผู้แทนราษฎร
และในฐานะที่เป็นอดีตนายตำรวจน้อยๆครับ
ท่านเคยด้อยค่าผมไว้บนสภาแห่งนี้เมื่อคราวที่แล้ว
เพราะผมยอมรับไม่ได้ครับท่าน
พลเอกประยุทธ์กำลังทำให้องค์กรตำรวจ
เปลี่ยนจากผู้พิทักษ์ สันติราษฎร์ กลายเป็นผู้พิทักษ์ทรราช
ทำให้ตำรวจกลายเป็นกลไก ในการปราบปราม ประชาชน
เพื่อรับใช้ระบบปรสิตที่คอยสูบเลือด สูบเนื้อ จากเจ้าของประเทศ
ท่านประธานครับ พลเอกประยุทธ์ได้ฉวยโอกาสในการสร้างสถานการณ์แพร่ระบาด ของโรคโควิด
ที่ประกาศพระราชกำหนด บริหารราชการ ในสถานการณ์ฉุกเฉินตั้งแต่เดือนมีนา
บัตรนี้กว่าสิบหกเดือนแล้ว

วันที่สิบห้า ธัน
สิบห้าตุลาคม

ยังเคยยกระดับการประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินปกติครับ
ตามอำนาจที่ท่านได้ในมาตราห้านะครับ
ให้เป็นสถานการณ์ฉุกเฉินที่มีความร้ายแรง
เพื่อให้ตนมีอำนาจครับ

โดยอ้างเรื่องขบวนเสด็จ
ซึ่งกรณีนี้พักเก้าไกร
เคยได้ยื่นยติด่วนต่อสภาแห่งนี้
ขอให้พินาตั้งคณะกรรมาธิการวิสามัน
เพื่อศึกษาข้อเท็จจริงในข้อบกพร่อง
การกำหนดเส้นทางเสด็จและถวายความปลอดภัย
ไปตั้งแต่วันที่สอง พฤศจิกายนสองห้า
แต่จนกระทั่งบัตรนี้ ยังไม่มี
การนำยติดังกล่าวเข้าสู่สภาเพื่อพิจารณา
และได้มีการพูดคุยกันเลย

ผมรอจะจะฉีกยตินี้ให้เห็นเลยครับว่าเป็นอย่างไร
เพราะผมเป็นผู้เสนอยติครับ

เพื่อใช้ในการแก้ไขปัญหาวิกฤตโรคระบาด
แต่ถูกออกแบบมาเพื่อให้ใช้

ถานการณ์ ในจังหวัดชายแดนภาคใต้ครับท่านประธาน
ตั้งแต่ปีสองพันห้าร้อยสี่สิบแปด
สิบหกปีครับท่านยังสงบนิ่งครับท่านประธานครับ
นั่นคือประเด็นอันหนึ่งที่เราเห็นนะครับ
กราบเรียนเลยครับว่าท่านประธานครับ
ซึ่งตั้งแต่มีการบังคับใช้ ก็ได้ถูกวิพากษ์วิจารณ์มาโดยตลอด
กฎหมาย ฉบับนี้ เปิดโอกาสให้เจ้าหน้าที่ละเมิดสิทธิมนุษยชนอย่างร้ายแรง
ยิ่งใช้ยิ่งสร้างความขัดแย้งมากขึ้น ไม่จบสิ้นครับท่านประธานครับ
ดังนั้นเมื่อพลเอกประยุทธ์
นำพระราชกำหนดฉุกเฉินมาใช้โดยอ้างเรื่องโควิด
อนุญาตครับมองไม่เห็นครับลืมใส่แว่น
พรรคก้าวไกลจึงได้ คัดค้านตั้งแต่
ต้นมาแล้วนะครับและได้เตือนครับท่านประธานครับ
พลเอกประยุทธ์ว่าต้องใช้
อำนาจตามพรกฉุกเฉิน สำหรับ การควบคุม ทางด้านสาธารณสุข
เท่านั้น ไม่ใช่ฉวยโอกาสครับท่านประธาน
เอากฎหมายพิเศษนี้มาเป็นเครื่องมือทางการเมืองในการปราบปรามประชาชน
มาจนถึงวันนี้ครับท่านประธาน
เป็นที่ชัดเจนแล้วว่าพลเอกประยุทธ์ ล้มเหลวทุกด้าน ทุกมิติ
ในการใช้ พระราชกำหนดฉุกเฉินแก้ปัญหาวิกฤตโควิด
และประชาชนที่วิพากษ์วิจารณ์รัฐบาล
และเพื่อกดปราบ การชุมนุมที่ขับไล่ พลเอกประยุทธ์ในประเด็นความเดือดร้อน

ผมทราบดีครับว่าพลเอกประยุทธ์จงใจ ใช้ พรกฉุกเฉิน
เพราะกฎหมายฉบับนี้เป็น เกาะกำบัง ให้พวกท่าน ไม่ต้องรับผิดชอบกฎหมาย
เหมือนกับครั้งที่พวกท่านเคยล้อมปราบประชาชน เมื่อปี สองพัน
แต่วันนี้ผมจะชี้ให้เห็นว่าพลเอกประยุทธ์ จะต้องรับผิดชอบ
เพราะพวกท่านใช้อำนาจกระทำการโดยไม่สุจริต
และใช้อำนาจปราบปรามประชาชนรุนแรงเกินสมควรแก่เหตุ
ซึ่งพระราชกำหนดฉุกเฉิน
ไม่สามารถคุ้มครองพลเอกประยุทธ์ได้

ผมไม่เคยเห็นภาพแบบนี้มาก่อนครับ

ผมไม่เคยเห็นว่าประชาชน

ตำรวจอย่างขว้างขวาง แบบนี้มาก่อน ถึงขนาดพระ ประกาศไม่เผาผีให้
ตำรวจแล้ว พ่อแม่ พ่อค้าแม่ค้า ไม่ยอมขายให้ตำรวจ
จนตำรวจบางหน่วยต้องประกาศงดแต่งเครื่องแบบออกจากบ้านครับท่านประธาน
ครั้งหลังสุดท้ายที่ผมเคยจำได้นะครับในชีวิตผม
ผมเคยเห็นภาพอัปยศทำนองนี้ครับท่านประธาน เมื่อหลังเหตุการณ์พฤษภาสามห้า
เชื่อไหมครับว่าสามห้าผมเป็นผบร้อยควบคุมฝูงชนอยู่ที่สะพานผ่านฟ้าลีราชครับ
เหตุการณ์นั้นไม่ต้องเล่าครับ เป็นหลังจากนั้นเหตุการณ์คือ
ที่ประชาชนออกมาขับไล่ นายก จากการรัฐประหาร
จนทหารครับ ต้องกลับเข้ากรมกองไม่กล้าที่จะแต่งเครื่องแบบออกมาเดินตามถนนเลยครับ
ผมไม่เคยคิดว่าภาพแบบนี้จะเกิดขึ้นกับองค์กรที่ผมรัก
ซึ่งมันเป็นผลมาจากที่พลเอกประยุทธ์ จันโอชาเข้ามากำกับและสั่งการตำรวจ
ให้ออกมาปราบปรามประชาชนอย่างรุนแรง ละเมิดกฎหมายและหลักการที่ถูกต้อง
เพียงเพื่อรักษาอำนาจของตนเอง
ท่านประธานครับ การแสดงออกทางการเมือง
รวมถึงการชุมนุมประท้วงเป็นสิทธิ์ขั้นพื้นฐานของประชาชน
และเป็นเรื่องปกติในสังคมประชาธิปไตย
ขณะเดียวกันเมื่อมีการชุมนุมประท้วง
ตำรวจ ก็มีหน้าที่ ในการเข้าไปควบคุมดูแลผู้ชุมนุม
ความเข้าใจและความอดทนต่อสถานการณ์
ต้องปฏิบัติ ต่อผู้ชุมนุม
ให้สอดคล้องกับหลักนิติรัฐ

กระทบสิทธิเสรีภาพ ของประชาชนให้น้อยที่สุด และ เป็นไปตามหลักสากล
ทั้งนี้เพื่อไม่ให้การปฏิบัติของเจ้าที่กลายเป็นการยั่วยุ
อันจะส่งผลให้การชุมนุมมีแนวโน้ม ทวีความรุนแรงสูงขึ้นได้
จะเข้าใจหลักการพวกนี้หรือไม่เพราะสิ่งที่ผมเห็นหลายสัปดาห์ ที่ผ่านมา
ยุทธวิธีในการควบคุมฝูงชนของตำรวจภายใต้พลเอกประยุทธ์ มันเรียกไม่ได้ แล้วครับว่า
ประชาชน มองเห็นประชาชนเป็นอริราชศัตรู
ซึ่ง จะยิ่งทำให้ประชาชน โกรธแค้น จนเกิดแรงสะท้อน
ที่รุนแรงกลับมาได้ ท่านประธานครับ
พลเอกประยุทธ์มัก อ้างเสมอว่าเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติ
ตามหลักสากล มาโดยตลอดถูกต้องดีงามแล้ว
แต่ในทางปฏิบัติ เดี๋ยวนี้พอผู้ชุมนุมเริ่มรวมตัวครับ
ก็มอบคำสั่งอำมหิต ให้ตำรวจเดินหน้าเข้าปะทะ
ผู้ชุมนุมทันทีสายกระสุนยางและแก้น้ำตา
ใส่ผู้ชุมนุมโดยไม่ยั้ง มือโดยให้คำนึง

พและความปลอดภัยของประชาชน ท่านประธานครับ
ผม ชี้ให้เห็นว่าคำสั่งอมหิต
ที่ผมได้กล่าวไปนั้นมีลักษณะที่พูดให้เข้าใจง่าย
ได้ว่า ข้ามขั้นตอนอุปกรณ์เกิน
รุนแรงเกินกว่าเหตุ ซึ่งผมขอขยายความดังนี้ครับท่านประธาน
ขอสไลด์ด้วยครับ ข้ามขั้นตอนครับท่านประธานครับ
ดูที่สไลด์ครับคืออะไร
ตามหลักการที่ถูกต้องต้องเริ่มจากการเจรจา
พูดคุย ตกลง ให้อยู่ในขอบเขต
มีโล่และกระบองเพื่อแสดงกำลังของเจ้าหน้าที่เท่านั้น
แต่วันนี้ครับท่านประธาน ข้ามขั้นตอน
นั้นไปแล้ว ไม่เคยเห็นแล้วครับ
มีแต่การประกาศเป็นพิธี
ผู้ชุมนุม ขอให้กระทำการตามกฎหมาย
เพื่อให้อยู่ในความสงบ ลุย
เป็นแค่พิธีครับลุยกันเลยเดินหน้ายิงกาปะทะ
นะครับผู้ชุมนุมใช้อาวุธปืน
เพื่อแสดงการคุกคาม
ที่ชัดเจนครับท่านประธานดูรูปครับ

ต่อไปครับอุปกรณ์เกิน ภาพคอนเทนเนอร์
อุปกรณ์เกินครับท่านประธาน ตู้คอนเทนเนอร์คืออุปกรณ์นอกกฎหมาย
ทำไม หรือ คงงงนะครับ ว่าทำไมหรือ
เพราะมันไม่ได้ถูกกำหนด ให้ใช้ ตามประกาศสำนักนายกรัฐมนตรี
ที่ออกตามมติคอรมอเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อย
มันมิใช่ ความหมายตามวงเล็บสามสิบสองที่ว่าเป็นอุปกรณ์สำหรับการป้องกันสถานที่
ที่เรารู้จักกันคือรั้วหรือกำแพง
แต่มันคือ คอนเทนเนอร์ มันคือคอนเทนเนอร์
คอนเทนเนอร์ไว้ทำอะไรครับท่านประธาน ส่งสินค้าออกนอกประเทศครับ
จะเห็นนะครับว่านอกจากคอนเทนเนอร์แล้วยังมี ถังแก๊สน้ำมัน
ถัดไปครับ รุนแรงเกินกว่าเหตุ
ภาพลุมกระทืบครับดักเตะมอเตอร์ไซค์ที่มาชุมนุม
กระทืบกลุ่มผู้ชุมนุมคนเดียวนะครับจะเห็นภาพนะครับ
มีแต่ภาพการใช้กำลังกายของเจ้าที่ตำรวจที่มาก
มากกว่ากำลังที่จะใช้ระงับหรือป้องกันการกระทำผิด
อันนี้เขียนไว้ในมาตราสิบเจ็ดนะครับกลับไปอ่านนะครับ

หลักการใช้กำลังเกินกว่าเหตุครับ หลักการคือ
สมัยก่อนต้องไต่ระดับครับไต่ระดับ นะครับไต่ระดับ
กดปุ่มปุ๊บปุ๊บปุ๊บปุ๊บปุ๊บ เห็นไหมครับเดินปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ยิง
นี่ถ้าไม่ใส่เครื่องแบบนะครับผมนึกว่าการชุมนุมสองฝ่ายที่ปะทะกันที่สามเหลี่ยมดินแดงนะ
นะครับ คงเป็นการยิง
ของกลุ่ม นักเลง นะครับ หลักการคือครับหลักการคือจะต้องใช้ตำรวจสามต่อหนึ่งครับ
ในการเป็นสัดส่วนที่เหมาะสมนะครับการใช้กำลังยืนเป็นกลุ่มล้อมหน้าล้อมหลัง
ดักเตะ คือการทำร้ายบุคคลครับ มิใช่การป้องกันหรือระงับเหตุ
หรือการเข้าไปจับกลุ่มที่ถูกยุทธวิธี นั้นเลยครับท่านประธาน
เห็นภาพนี้ตามสื่อมวลชนเยอะแยะ ที่สำคัญครับ ในเหตุการณ์นี้
ลูกของกระสุนยางหรือแก๊สน้ำตาที่ผิดหลักยิงกราดเข้าฝูงชน
ยิงเหนือกว่าเอวครับ ยิงมาจากจุดสูงคม
ท่านประธานครับ หลักสากลในการใช้กระสุนยาง
เพื่อควบคุมหรือสลายฝูงชนที่สำคัญมีสี่ข้อครับท่านประธาน
หนึ่ง ต้องใช้เพื่อยับยั้งภัยอันใกล้จะถึงตัวเจ้าที่หรือบุคคลอื่นเท่านั้น
สองต้องยิงระยะต่ำกว่าท้องลงไปหรือขา
ไม่เล็งที่ใบหน้า ศีรษะลำคอ สาม อาจใช้กับผู้ที่มีพฤติกรรมก้าวร้าว
สี่ ไม่ยิงกระทบพื้น นะครับไม่ยิงในโหมดอัตโนมัติ
หรือพร้อมกันหลายนัดในจุดเดียวกัน
ส่วนหลักสากลในการใช้แก๊สครับท่านประธานที่สำคัญ
ที่ผมอยากจะยกขึ้นมาในที่นี้ก็คือหนึ่งให้ยิงไปที่ผู้ชุมนุม
ที่มีส่วนร่วมในความรุนแรง เพื่อให้เขาสลายตัว
และระงับความรุนแรงเท่านั้นเท่านั้นนะครับท่านประธาน
สองควรยิงในวิถีโค้งครับวิถีโค้ง
เพื่อให้ลูกมันตกในพื้นที่อื่นไม่ใช่ที่หัวคน
ไม่ควรยิงเข้าไปในช่องแคบ
แบบผมยืนแคบเนี่ยยิงใส่ลงมาเนี่ยนะครับ
ในตรอกในซอยหรือในรถกระบะหรือในรถตู้อย่างเงี้ยครับ
ซึ่งจะทำให้มีการสัมผัสสารเคมีจำนวนมาก
ท่านประธานครับดูภาพที่เกิดเหตุจริงนะครับ
จะเห็นไหมครับว่ามีการยิงยิงยิงยิงยิง
ระดมยิงทั้งแก๊สน้ำตาและกระสุนยางครับท่านประธาน
โดยไม่ระบุเป้าหมาย เฉพาะคนที่จะคุกคามหรือบุคคล
ยิงกราดเป็นห่า ฝน เลยครับ กระสุนยางแก๊สน้ำตานั้น
ต้องนำมาใช้ในเวลาที่ผู้นำอาวุธวิ่งเข้ามาทำร้ายเจ้าหน้าที่
หรืออาจจะมีผู้ชุมนุมจะลุมทลายบุคคลอื่น
หรือเผาสถานที่หรือยิงเพื่อระงับยับยั้งหรือป้องกันการกระทำผิด
แต่สิ่งที่เห็นคือการยิงเป็นห่า ฝน
ทำร้ายประชาชนไม่เลือกหน้ารุนแรงเกินกว่าเหตุ
หลายครั้งเดินประจันหน้ายิงกราด คนไม่เลือกหน้านี่หรือที่เรียกว่า
หลักสากล ที่นำโดย คุณประยุทธ์ ร้ายกว่านั้น
ยังมีการนำ เจ้าหน้าที่ขนขึ้นรถกระบะไล่ล่าผู้ชุมนุม
นี่ถ้าไม่ใช่ใส่เครื่องแบบ ผมนึกว่าแก๊งมาเฟีย
ค้ายาเสพติด ถล่มกันในแบบต่างประเทศ
ก็ไม่ผ่านครับท่านประธานครับ แล้วที่ผมพูดมาทั้งหมดนั่นแหละครับ
ที่มีการยิงกาดกันเนี่ยไม่ว่าจะเป็นแก๊สน้ำตา
ไม่ว่าจะเป็นกระสุนยางเป็นการยิงผิดหลักเกือบทั้งหมด
แก๊สน้ำตาที่ยิงแนวตรงไปยังผู้ชุมนุม ส่วนกระสุนยางก็ไม่ได้เล็งที่ส่วนล่าง
แต่ดันยิงที่ใบหน้า ลำคอหน้าอก
การกระทำแบบนี้ทำให้ผู้ชุมนุมหรือผู้แม้กระทั่งผู้สื่อข่าว
บาดเจ็บรุนแรงจำนวนมาก ยกตัวอย่างเช่นกรณีคุณธนัทครับ
ธนัดดูรูปครับคุณธนัทธนากิจอำนวย
ขอเอ่ยชื่อคือคงไม่เสียหายครับที่เราเรียกว่าคุณลูกนัท
ซึ่งไปการชุมนุมเมื่อวันที่ สิบสาม สิงหา ที่สามเหลี่ยมดินแดง
ซึ่งเขาไปร่วมชุมนุมตามธรรมดานั่นแหละครับและเขาก็ไม่ได้มีพฤติการทำเพื่อทำร้ายเจ้าหน้าที่
ไม่ได้แม้แต่กระทั่งทำร้ายทรัพย์สิน แต่เขากลับถูกแก๊สน้ำตา
ยิงตรงตรงครับยิงตรงตรงเนี่ยเข้าเบ้าตาอย่างเงี้ยครับ
เนี่ยลูกเหมือนเนี่ยยิงตรงๆครับ ไม่ได้โค้งเข้าไปหน้า
ปรากฏว่ากระบอกแก๊สน้ำตาพุ่งตรงเข้าใบหน้าของลูกนัด
แล้วไอ้กระบอกแก๊สนั่นดันไร้คุณภาพครับเพราะมันไม่เป็นแก๊สออกมา
มันโดนทั้งลูกครับท่าน แต่จากผลของการที่แก๊สน้ำตากระแทกเนี่ย
ส่งผลให้ ดวงตาข้างขวาของคุณนัทบอดนะครับซึ่งกรณีนี้นำไป
สู่การฟ้องร้องเอาผิดนะครับเอาผิดเจ้าหน้าที่
ไปจนถึงผู้บัญชานะครับเพราะถือว่าเป็นการ
ใช้ความรุนแรงเกินกว่าเหตุตามหลักสากลสไลด์ที่เจ็ดครับ
เชื่อไหมครับนี่คือบุคคลอีกบุคคลหนึ่ง
ในบริเวณเดียวกันวันเดียวกันนั้นเองยังมีผู้บาดเจ็บอีกหลายคน
แต่ขอยกตัวอย่างแค่คนเดียวครับท่านประธานครับ
วันนั้นมีเจ้าหน้าที่ยิงตรงครับจากฝูงชน
พวกคอฝอยิงจากบนโทเวครับยิงจากที่สูงลงมา
หาผู้ชุมนุมไม่เลือกหน้า ยิงตรงๆครับ
ยิงแบบตรงตรงเช่นเดิมครับดูภาพครับปรากฏว่า
ผู้ที่ถูกยิงเข้าบริเวณในหน้ามีความแรงของกระสุนกระแทกเข้าที่ ตัวกรอบ
หน้ากากหมวกที่เป็นกันน็อกกระแทกไปยังใบหน้า
ทำให้หน้ากากหมวกกันน็อกและแตกทะลุเข้าไปเลย
นะฮะดูที่ภาพครับชายคนนี้ถูกนำส่งโรงพยาบาล
ผลจากการควบคุมฝูงชนของพลเอกประยุทธ์ ทำให้ลูกตาขวาของเขาแตก
ส่วนเลนตาซ้ายก็เคลื่อนวันนี้โอกาสที่จะทำให้ตาขวากลับมานั้น
มองเห็นไปได้ยากครับ ทำได้เพียงแค่ผ่าตัดตาซ้าย
เพื่อให้มองเห็นเท่านั้นท่านประธานครับการกระทำโดยไม่ยึดหลักสากล
ตามที่กับผมให้ชี้เห็นเนี่ยก็ทำกันแบบนี้กับประชาชนนะครับ
ผู้ชุมนุมทั่วไปเขาถึงโกรธแค้นชิงชังภายใต้การกำกับดูแลของพลเอกประยุทธ์
หากไม่เปลี่ยน ยุทธวิธีการดำเนินการมันยิ่งสะสมความแค้น
และนำไปสู่การประทะที่รุนแรงมากยิ่งขึ้นมากขึ้นในอนาคตครับ
หรือท่านนายกต้องการยกระดับความรุนแรงจนเป็นข้ออ้างที่จะประกาศกฎอัยการศึก
เหมือนกับที่ท่านเคยเมื่อทำมาแล้วในเดือนพฤษภาสองห้า
ท่านประธานครับขอยืนยันว่าการใช้กำลังเพื่อสลายชุมนุมภายใต้การนำของพลเอกประยุทธ์
จันโอชาขัดหลักสากลผิดกฎหมายอย่างชัดเจนเพราะ นี่เป็นการกระทำที่ไม่สุจริต
มีแรงจูงใจทางการเมืองใช้ตำรวจ เพื่อปราบปรามทำร้ายประชาชน
ออกมาขับไล่ท่านออกจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรีนอกจากไม่สุจริตแล้วครับท่านประธานครับ
แล้วยังเป็นการกระทำเกินสมควรแก่เหตุกระทำการรุนแรง ผิดหลักสากลไม่ได้สัดส่วนกับสถานการณ์
ในฐานะที่ผมเป็นสสและเป็นตำรวจมีความเห็น และมีความฝันว่า อยากเห็นตำรวจครับท่านประธาน
อยากเห็นมากๆครับว่าอยากเห็นตำรวจ ออกมาปกป้องสิทธิและเสรีภาพ
รักษาความปลอดภัยให้กับพี่น้อง ประชาชน ในระบอบประชาธิปไตย
อยากเห็นสวัสดิการ สวัสดิภาพ ไม่อยากเห็นตำรวจถูกบีบให้ต้องออกมหารำไพ่พิเศษ เพื่อมีชีวิตที่ดี
ตำรวจที่รับใช้ประชาชนที่ทำดี ได้ดี ไม่มีตั๋วช้าง

แต่ตำรวจยุคนี้กลับถูก
นายทหารนอกแถวที่ชื่อพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาทำให้กลายเป็นเครื่องมือทางการเมือง
ของตน ทำลายศักดิ์ศรีของตำรวจ
ปล่อยให้มีตั๋วช้าง ทำลายระบบคุณธรรม
ปฏิรูปตำรวจแบบจอมปลอม
ซ้ำถูกมองว่าเป็นโจรในเครื่องแบบ
และถูกมองว่าเป็นศัตรูของประชาชน

ตำรวจที่ดีนั้น
หลักสำคัญคือการเป็นตำรวจอาชีพ

ตำรวจอาชีพตามหลักธรรมาภิบาล

ความโปร่งใสและความคุ้มค่า
ที่ท่านประยุทธ์เขียนไว้ในยุทธศาสตร์

จะเสนอแนะไว้ณที่นี้นะครับ
ว่าตำรวจยุคใหม่นั้นคือตำรวจที่จะต้องเป็นตำรวจอาชีพ
ไม่รับใช้ นักการเมือง
ไม่ให้นักการเมืองมา ครอบครองและอยู่ในอนัต
ตำรวจจะต้องขึ้นตรงกับประชาชน
และ ช่วยเหลือดูแลประชาชน

ใช้หลักตำรวจผู้รับใช้ชุมชน
นี่คือหลักใหม่ ที่โลกทั้งโลกได้ใช้อยู่

และตำรวจมิ จำเป็นจะต้องใช้
มาปิดปากผู้ชุมนุมอยู่ทุกวันนี้
นั่นคือสิ่งที่ทำผิดมาตลอด
และผู้นำ ที่ชื่อประยุทธ์จันโอชา
ก็ยึดหลัก การบังคับใช้กฎหมาย

ประชาชนเป็นใหญ่ในแผ่นดิน

ที่ควรจะยึดโยงต่อหลักประชาธิปไตย

ตำรวจไทยต้องมีวิถี

เพื่อเปลี่ยนวิถีทางของตำรวจ

พลตำรวจตรีสุพิสารพักดีนฤนาถ

รับให้ทหารนอกแถวคนนี้
กำกับและสั่งการตำรวจ

ให้กลายเป็นผู้พิทักษ์ทรราช
เพื่อรับใช้ระบบประสิทธิ์อีกต่อไป